ชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร สมัครดอนนาปี เมื่อสองเสือกรมอุทยานออกมาแฉกันแบบไม่มีใครยอมใคร
ใครพูดจริง ใครโกหก ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา